คุณผู้ชมใครที่ขับรถผิดกฎจราจร
เขาส่งใบสั่งให้ที่บ้านแล้วไม่ยอมไปจ่าย
ชอบคิดว่าอ้าวไม่จ่ายก็ต่อภาษีได้นี่
รอไปดูเถอะ ค่ะ ตอนนี้จะไม่ ได้เอาซะแล้ว เอ อ
ต้องเขาบอกว่าให้รีบเคลียร์ซะรีบไปจ่าย
ตอนนี้กรมขนส่งเริ่มพัฒนาระบบแล้ว
เชื่อมต่อกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้าคุณไม่จ่ายปีหน้าครับคุณจะไม่สามารถต่อภาษีได้นะครับ

เป็นรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ
เปิดเผยความคืบหน้าในการเชื่อมระบบอายัดชำระภาษีประจำปี
กับผู้ที่ไม่ชำระค่าปรับเรื่องของการจราจร
ที่ทำผิดกฎจราจรนะฮะ แล้วก็จะไปเชื่อมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้พัฒนาระบบเอาไว้รองรับการใช้งานเรียบร้อย
คาดว่าจะเชื่อมต่อข้อมูลเรื่องของใบสั่งสักประมาณเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ
ถึงมีนาคมปีหน้า นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ
ก็จะเร่งรัดเพื่อนำมาบังคับใช้กับผู้ที่ไม่ชำระค่าปรับตามกฎหมาย
เป็นการยกระดับวินัยการจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนนกับพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ก็ยังมีเรื่องต้องหามรือกันคือเรื่องของการอุทธรณ์ใบสั่งของประชาชน
ในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดอย่างที่เราเคยอ่านข่าวไปนะ
เรื่องของเขาเป็นรถยกรถอยู่บนรถยกแต่ไปเขียนใบสั่งเขา
หรือว่าขับรถยนต์แต่โดนข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก
เอออันนี้มันก็ยังไงอยู่นะฮะแล้วเบื้องต้นเนี่ยกรมการขนส่งทางบกก็จะออกป้าย
กลมชั่วคราว สามสิบ วันคล้ายกับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี
ให้กับผู้ที่มาขอต่อภาษียานพานะในกรณีที่พบว่าไม่ชำระค่าปรับ
เรื่องของโทษการจราจรมาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยประชาชนสามารถต่อภาษีได้
แม้มีเรื่องของค่าปรับสะสมมาเป็นการให้ต่อออกไปอีกหนึ่งเดือน
แต่ถ้าครบกำหนดหนึ่งเดือนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไม่ไปเคลียร์
จะมีความผิดเพิ่มเติมในข้อหาไม่ต่อภาษียานพาหนะนะครับ
อย่างไรก็ตามการอุทธรณ์โทษเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องตัดสินใจอาทิโดนใบสั่งหลายพื้นที่
หรือโดนใบสั่งจากการสวมป้ายทะเบียนคนอื่นไปสวมป้ายทะเบียนเรา
แล้วเราโดนเป็นต้น โดยสามารถชำระค่าปรับได้ทั้งหมดนะฮะ
ปัจจุบันกรมขนส่งมีปริมาณการต่อภาษีอยู่ที่วันละ หนึ่งแสนคัน
ดังนั้นหากผู้ขับขี่หลบเลี่ยงการต่อภาษีจะมีโทษปรับ สองพัน บาท
แต่ผมอยากให้ไปเคลียร์เรื่องของการออกใบสั่งที่ที่ผิดก่อน
ใช่ค่ะ ออก ให้ตรง ให้ถูก ก่อน นะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาต่อไปถูกต้อง
ก่อนเซ็นอาจจะดูสักนิดนึงเนาะ ก่อนส่งอะไรแบบนี้นะ คะ เออใช่ใช่